คุณผู้ชมครับในวันนี้สถานการณ์ล่าสุดนี้โดยรอบพระบรมมหาราชวังยังคงเนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่เดินทางไปเพื่อต้องการจะไปกราบสักการะ
และร่วมแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ
แม้ว่าณขณะนี้ทางพระบรมมหาราชวังนั้นได้ปิดการลงนามแสดงความอาลัยไปแล้วก็ตาม
แต่ประชาชนยังคงเดินทางไปอย่างต่อเนื่อง
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังครับ
ฝนที่ตกลงมาเป็นระยะที่สนามหลวงไม่ได้ทำให้จำนวนประชาชนที่เดินทางมาที่นี่ลดลงแต่อย่างใดครับ
เพราะพวกเขาตั้งใจจะเดินทางมาแสดงความอาลัยถวายแด่บุคคลอันเป็นที่รักและเทิดทูนของประชาชนคนไทย
ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาที่ผ่านมาสำนักพระราชวังให้ปิดให้ประชาชนเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แต่ประสบกรณิกรยังคงหลั่งไหลมาที่สนามหลวงในช่วงเย็นวันนี้
ส่วนหนึ่งก็เดินทางมาแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ที่จัดไว้ที่สนามหลวงครับ
และถึงแม้ว่าจะตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาเล็กน้อย

เนื่องจากกรุงเทพมหานครได้ตั้งเต็นท์กว่า สิบสาม จุดไว้คอยบริการประชาชน
เช่นเดียวกันกับมหาวิทยาลัยศิลปากรและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่
เปิดพื้นที่ให้ประชาชนสามารถเข้าไปหลบฝนได้ครับ
ขณะที่สำนักพระราชวังขอความร่วมมือให้ประชาชนที่จะเดินทางเข้าไป
อย่างสาราสหทัยสมาคมในพระบรมมหาพระราชวัง

แต่ตลอดวันนี้ยังพบว่ามีประชาชนบางส่วนแต่งกายผิดระเบียบอยู่
ส่วนมากจะเป็นเครื่องแต่งกายค่ะ
เครื่องแต่งกายกระดุมคออะไรอย่างนี้
ส่วนมากคนจะถกแขนเสื้ออย่างนี้ก็ห้ามเลยค่ะ
ถกแขนเสื้อมัน แต่งกายให้สุภาพที่สุดการเข้าด้านในค่ะ
แว่นตาดำค่ะแว่นกันแดดนะคะที่ไม่ใช่แว่นสายตาเราไม่ให้เข้านะคะ
หมวกก็ต้องถอดก่อนนะคะ
อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ค่ะให้ปิดเสียงก่อนเข้าด้านในค่ะ
กล้องถ่ายรูปก่อนเข้าด้านในก็คือต้องเก็บให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
ส่วนมากก็จะมีแบบว่าชาวต่างชาตินะคะที่เขาบางทีเขาก็ยังไม่ทราบว่าต้องแต่งกายยังไงค่ะส่วนมาก
แต่คนไทยก็แต่งกายเรียบร้อยดีค่ะอยากให้แต่งกายเรียบร้อยมาทุกวันนะคะไม่อยากให้แบบว่าแต่งกายแบบผิดระเบียบเพราะว่าเราต้องการความเรียบร้อยนิดนึง
และเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่หลายคนกลับไปทำงานตามปกติก็ทำให้จำนวนประชาชนที่สนามหลวงไม่มากเท่ากับช่วงวันหยุดที่ผ่านมาทำให้บรรยากาศบริเวณโดยรอบไม่แออัดมากนัก
แต่ก็คาดว่าในช่วงเย็นจนถึงดึกวันนี้ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมากันอย่างเนืองแน่นครับ
เช่นเดียวกันกับการจราจรบริเวณโดยรอบสนามหลวงและพระบรมมหาพระราชวัง
มีการปิดถนนถาวรแค่บางจุด
แต่รถยนต์ยังสามารถเดินทางผ่านถนนพระราชดำเนิน

เพื่อข้ามไปยังแยกอรุณอมรินยังใช้งานได้ตามปกติครับ
ไม่มีการปิดถนนแต่อย่างใด
ขณะที่กระทรวงมหาดไทยสรุปตัวเลข
ระหว่างวันที่สิบสี่จนถึงยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
พบว่ามีประชาชนเดินทางมาแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า มากกว่า สาม ล้านคนแล้วครับ

รายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง